ศพแล้วนะครับผู้ชายที่ไปนั่งตกปลาที่โขดหินแล้วคลื่นมันซัดนะฮะ
ซัดแล้วหายไปเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ ค่ะ
เจอร่างแล้วต้องใช้เวลากว่าสองชั่วโมงนะครับกว่าจะกู้ร่างขึ้นมา
แม้ว่าจะเจอแล้วก็ตามเพราะว่าโอ้โหโขดหินมันชันแล้วมันลึกลงไปมากฮะ
เป็นศพของนายสักกรินบุญหลันบุหลันนะครับขออภัยครับอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ถูกพบเมื่อช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันออกค้นหาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
วันนี้นายอำเภอถลางนะครับเปิดศูนย์ค้นหาร่างผู้สูญหายบริเวณอุทยานแห่งชาติหาดลายันนะครับ
เอาเรือยางสองลำเจ็ตสกีสองลำร่วมกันนะฮะกับ กองทัพเรือภาคที่สามนะครับ
แล้วก็ทางปภจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรม อืม
นายสักรินเนี่ยนะครับร่างของเขาเนี่ยฮะไปอยู่ตรงนี้ครับ
ซัดไปอยู่ตรงซอกหินห่างจากจุดที่หายไปประมาณสองร้อยเมตร
ลักษณะนอนคว่ำหน้านะครับตามกระแสน้ำที่ซัดเข้าไป
กู้ภัยนะครับได้ใช้เชือกโรยตัวนะครับลงไปเพื่อเอาร่างของนายสักริน
ขึ้นมาอย่างทุลักทุเลใช้เวลากว่าสองชั่วโมงครับ
ถึงจะนำร่างของนายสักรินขึ้นมาได้สำเร็จ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลถลางนะครับ
เพื่อให้แพทย์นิติเวชชันสูตรพลิกศพหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
คือก่อนเกิดเหตุนะครับเมื่อวานนี้นายสักรินนะครับไปตกปลาที่โขดหินแล้วคลื่นมันแรง
คลื่นแรงปั๊บซัดตกลงไปในทะเลคือจริงก็ไม่ได้จมหายลงไปสักทีเดียวนะฮะ
ยังเกาะอยู่ที่โกดหินแล้วนางสาววาเนี่ยอายุสามสิบแปดปีเป็นภรรยานะครับ
ก็ร้องให้คนแถวนั้นช่วยแล้วก็คว้ามือของสามีเอาไว้
แต่สามีบอกไม่ไหวแล้วเธอหมดแรงแล้วมือหลุดฮะ
หลุดจมหายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ ค่ะ
นายนายีบุหลันอายุสามสิบสามนะครับน้องชายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
หลังจากนี้จะรับศพไปประกอบพิธีที่

จากนั้นก็จะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสงขลาต่อไปครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยเช่นกันครับ